มาลุ้นข่าวนี้ด้วยกันเดี๋ยวจะยังไม่เฉลยนะที่ชัยนาธนะคะ
มีผู้ชายคนนึงขับรถกระบะแล้วพุ่งตกลงไปในน้ำอืม
แล้วชาวบ้านเขาก็ยืนดูด้วยความเป็นห่วง
เพราะว่ารถและคนจมลงไปจมลงไปในน้ำแล้วจมไปเลย
แล้วลุ้นกันอยู่เป็นสิบนาทีชาวบ้านบอกว่ายี่สิบนาทีนะ
แล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าเขารอดหรือเปล่า
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ที่ลอยคออยู่เนี่ยครับคือคนที่ขับกระบะตกลงไปในน้ำอ๋อเหรอฮะ
โผล่ขึ้นมาชาวบ้านก็ดีใจเพราะว่าลุ้นกันอยู่ค่ะ

ใช่แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่า๒๐นาทีจริงหรือเปล่า
ถ้าคนจมลงไปในน้ำ๒๐นาทีมันนานไปหน่อย

เขารอดนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็เนี่ย
พายเรือไปช่วยดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ

คลองชัยนาฏป่าศักดิ์ค่ะริมถนนสายเอเชีย
กิโลเมตรที่ร้อยสามสิบสี่นะคะอำเภอมโน
ม ชาวบ้านก็ช่วยพาขึ้นมาจากน้ำ คนที่ขับรถตกลงไปในน้ำแล้วรอดเนี่ยชื่อว่านายโกศินทร์
ทะเบียนกไก่รอเรือห้าสี่หกสองค่ะ
คือเขาบอกว่าพอไปถึงจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองอะ

แล้วจมดิ่งไปก้นคลองเลยนะคะ

นายโกศิลป์บอกว่าผมมาเอาเท้าถีบกระจกรถ

จนกระจกแตกแล้วก็พยายามที่จะไหว้ขึ้นมาแล้วก็ลอยคอขึ้นมา
โอ้โหดวงดีจริงรอดค่ะ

แต่หลายคนก็ถามว่าห้อยหลวงพ่ออะไรหรือเปล่า

แต่ว่านายโกศิลป์บอกว่าไม่ได้ใส่สร้อยอะไรเลยนะ

สติและความพยายามช่วยเหลือตัวเองล้วนเลยอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยหอบเลยอะ
หน้าซิดเลยนะคะ เห็นไหม ครับ

พยายามแบบถีบกระจกรถอะ

รถที่ก่อนจะจมลงไปเนี่ย
จะมีคลิปจากมือถือที่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้

แล้วคนขับอะอยู่ที่เบาะคนขับคุณผู้ชมนึกภาพดู

บางคนทำอะไรไม่ถูกเนอะ

แตก อ่า นี่ค่ะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคือตอนที่เกิดเหตุอะรถกระ
บะวิ่งลงมาจากสะพานแล้วพุ่งลงคลองไปเลย เธอก็ ครับ
รีบไปดูเห็นเลยว่ารถหัวปักจม
ไปอะแล้วค่อยจมค่อยจมคือทั้งรถทั้งคนจมลงไปเลยเธอก็เลยเอามือถือมาถ่ายเอาไว้อะนะ
ทุกคนก็ลุ้น ว่ารอดเถอะรอดเถอะขึ้นมาจากน้ำ

แล้วก็น้ำเชี่ยวมากด้วยครับสติของคนขับจริงถีบกระจก

ออกมาแล้วก็รอดนะคะ น่าจะลงช่วงใต้ น่าจะลงช่วงใต้สะพานค่ะค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าหนูมารถลงไปแล้วแล้วเห็นรถลอยอยู่ช่วงตรงใต้สะพานแล้วก็ ค่อยๆลอยมาตรงนี้ ครับ ได้ยินเสียงเบรกเสียงอะไรไหม เออ อ๋อ
ค่อยลอยมาประมาณสิบนาทีได้ถึงจะจม
ไม่มีเลยค่ะเงียบเลยค่ะ ค่ะไม่เปิดประตูไม่มีใครออกมาเงียบสนิท ค่ะ ไม่เปิดประตูไม่อะไรเลย คือนิ่งเลย โอ้โหนี่นะคะก็รอดมาได้เพราะสติล้วนๆเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเตือนนะคะเหตุการณ์เนี้ย
มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนขับยอมรับเองว่าก้มไปเก็บของ
จังหวะกลับรถก้มเงยขึ้นมานู่นลงคลองไปเลยอะ
นิดเดียวเองนะทุกผู้ชมครับที่อ่าง